ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับคุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะฮะ
คุณตาอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็เดินถือมีดพระออกไป
ไปเก็บลูกมะพร้าวหลังบ้านปรากฏว่าฝนมันตกพอดี
แล้วในมือก็ใส่นาฬิกาเหล็กด้วย ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่ของสพถ้ำพนราวันนี้ทางตำรวจกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าใต้ต้นมะพร้าว
ในพื้นที่บ้านในไร่ตำบลถ้ำพันราอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดเกิดเหตุเป็นสวนผลไม้หลังบ้านนะครับผู้เสียชีวิตคือนายเฉลิมอานนท์อายุแปดสิบเอ็ดปี
ก็เสียชีวิตในสภาพไม่ได้สวมเสื้อที่แขนซ้ายยังหนีบมีดพระเอาไว้
แล้วก็ที่ข้อมือซ้ายก็ใส่นาฬิกาที่ทำจากโลหะด้วยตัวเรือนนะครับ
ใบหน้ากับศีรษะมีเลือดออกเป็นจำนวนมากส่วนตามร่างกายมีบาดแผลคล้ายกับถูกไฟไหม้
คือลักษณะแบบเนื้อเนี่ยหลุดลุ้ยออกมาเลยไหม้แรงขนาดนั้นเลยนะครับ
ที่บริเวณยอดมะพร้าวนะฮะบนต้นข้างบนเนี่ยมีรอยไหม้จากการถูกฟ้าผ่านะครับ
ทำให้ใบมะพร้าวเป็นสีเหลืองแบบหงิกงอแล้วก็พับลงมาเลย
กลางลำต้นก็มีรอยฉีกขาดเป็นทางยาว
นางสมดีขุนวังอายุห้าสิบปีลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
เย็นเมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเป็นระยะ
ขณะเกิดเหตุตัวเองไปช่วยงานศพญาติไม่ไกลจากบ้านมากนัก
พอกลับมาเนี่ยไม่เจอพ่อที่บ้านแต่ก็ยังไม่ได้เอกใจว่าพ่อไปไหนอะไรยังไง
กระทั่งเช้าพ่อก็ยังไม่มาก็เลยเดินออกตามหา
พบว่าพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ในสวนหลังบ้าน
คาดว่าเมื่อวานนี้ตอนฝนตกพ่อคงมาเก็บลูกมะพร้าว
เพราะว่าจะเก็บไปขายทุกวันแล้วก็เนี่ยฮะถือมีดพระมาด้วย
ใส่นาฬิกาที่ทำจากโลหะด้วยฟ้าผ่าลงมาพอดี

ทางแพทย์ก็จะชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นก็ลงความเห็นว่าเกิดจากถูกฟ้าผ่า
เพราะว่ามีบาดแผลที่ผิวหนังหลายจุดแบบไม่เกรียมนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไร
ก็เลยส่งศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะฮะ